เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองนะคะ
เป็นเหตุระทึกเกิดขึ้นเมื่อมีชายชาวอังกฤษจับภรรยา อืม
ซึ่งเป็นชาวไทยโยนลงมาจากห้องพักที่เขาอยู่ชั้น
แปด ตกลงมาที่ชั้นเจ็ดภรรยาเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
สุดท้ายชายคนนี้ก็ไปนั่งข้างอยู่ภรรยา
แล้วก็ยกมือสวดมนต์อยู่อย่างนั้นนะคะ

กลัวว่าจะคลุ้มคลั่ง

พาไปดูเหตุการณ์กันเลยนะคะว่าเป็นยังไงค่ะ

แล้วก็เนี่ยค่ะอยู่แบบนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปเจรจา

ออกมานั่งพนมมือสวดมนต์อยู่ริมระเบียง

ตกลงมาจากระเบียงห้องพักชั้นแปดของคอนโด
ตกลงมาอยู่ที่ระเบียงชั้นเจ็ดจนบาดเจ็บนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้

แล้วก็ชาวบ้านพยายามไปเจรจา

ให้เปิดประตูออกมาเพื่อจะสอบถามข้อเท็จจริง
หลังจากนางสาวสุกันดาแมชเชลอายุห้าสิบหกปี
ซึ่งเป็นภรรยาชาวไทยถูกโยน
ลงไปจากระเบียงห้องพักที่อยู่บนชั้น
ก็ตกไปที่ชั้นเจ็ดจนบาดเจ็บสาหัส

บาดเจ็บแขนซ้ายหักกระดูกซี่โครง
ด้านซ้ายหักสะโพกด้านซ้ายหัก

ว่าเธอถูกสามีทำร้ายร่างกาย
จับโยนลงมาจากระเบียงห้องพักอะค่ะ

เกลี้ยกล่อมให้ในเดฟเนี่ยเปิดประตูออกมาแต่ในเดฟกลับหนี
ออกไปนั่งตากแดดอยู่ที่ระเบียงไปนั่งพนมมือพึ่มพำ
อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่คล้ายสวดมนต์อะไรสักอย่าง
แล้วก็ตะโกนบอกเจ้าหน้าที่นะคะว่าไม่มีอะไรเรื่องเนี่ยมันจบแล้ว
ขอบคุณที่ทุกคนเป็นห่วงไม่มีอะไรแล้ว
ขณะที่ผู้จัดการคอนโดมิเนียมบอกว่าไม่เคยเห็นนายเดฟมีอาการคลุ้มคลั่งแบบนี้มาก่อน
เชื่อว่าน่าจะทะเลาะกับภรรยาอย่างรุนแรงนะคะแล้วก็อาจจะมีการต่อสู้กันด้วย
หลังจากพยายามเกลี้ยกล่อมมานานกว่าสามชั่วโมงในที่สุดนายเดฟก็เริ่มผ่อนคลายลง
แล้วก็ยอมเปิดประตูให้เจ้าหน้าที่เข้าไปได้
สอบถามเบื้องต้นค่ะคุณผู้ชมในเดฟเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยทะเลาะกับภรรยา
แล้วก็เกิดมีปากมีเสียงกันจนทำให้ภรรยาเนี่ยตกลงไปจากระเบียง
สาเหตุมาจากความเครียดที่ต้องถูกกักตัวอยู่แต่ในห้อง ครับ
เครียดนั่นเองนะคะ ใช่ จากโควิดนะฮะ
อยู่ในห้องนั่นแหละไปไหนไม่ได้กลับอังกฤษก็ไม่ได้ก็เลยก่อเหตุนี้ขึ้นมา
ส่วนจะมีสาเหตุอื่นๆหรือเปล่าที่ได้ทำร้ายร่างกายภรรยาหรือไม่นั้น
ต้องรอการสอบปากคำภรรยาอีกครั้งนะคะก่อนจะสรุปสาเหตุแล้วก็แจ้งความดำเนินคดีต่อไปค่ะ